เรื่องราวที่มาแชร์กันกับเรื่องของแนวคิดความคิดของนักธุรกิจนะครับ
ที่มีประสบการณ์และก็มีชื่อเสียง
เพื่อให้ผู้ชมนั้นนำกลับไปปรับใช้กับชีวิตของคุณผู้ชมนะครับ
จุดเริ่มต้นจากเรื่องของความคิดที่แตกต่าง
รวมทั้งการไม่ยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องของความสำเร็จ
ของอนุพงศ์อัศวโพคิน
ปีที่ผ่านมาปิดยอดขายไปได้เกือบ สามหมื่น ล้านบาททีเดียว
ซึ่งเป็นการสวนทางกับเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่นะครับ
ติดตามเส้นทางการบริหารงานของเขาที่สำเร็จแบบนี้
ในถอดสูตรกับคุณพีรวัตรอัธนาคครับ
ในปีที่ผ่านมามียอดขายกว่า สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท
ส่วนทางกับสภาพเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวและมีการแข่งขันสูง
และพิเชษฐ์ วิภวสุภกร ตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการ
ระหว่างทางต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย
แต่อนุพงศ์ก็เลือกจะขีดเส้นทางชีวิตให้ตัวเอง
กับการสร้างธุรกิจที่แตกต่างกับพี่ชายแท้ๆของเขา
ซึ่งลุยธุรกิจประเภทนี้มาก่อน
ถามว่า เหนื่อยไหมช่วงต้นทุกคนอยากอยากที่จะ ง่าย

แต่วันนี้มันตอบคำตอบอย่างหนึ่งคือ
ถ้าเลือกที่จะง่ายวันนั้นมันจะยากวันนี้
เลือกที่จะยากวันนั้น มันจะง่ายวันนี้
แต่ระวังนะครับ วันที่คุณยากคือวันที่คุณอายุเยอะแล้ว

เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเลือกที่จะยากวันที่เราอายุน้อยแล้วมีแรง
ที่จะสู้ดีกว่าเลือกที่จะมายากคนที่จะอยู่เยอะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด ทาวน์ฮาวส์ ทาวน์โฮม

นั่นคือการออกแบบพื้นที่ทุกตารางเมตร
ให้สามารถใช้งานได้คุ้มค่ามากที่สุด
พร้อมกับทำเลที่โดดเด่นและสะดวกกับการเดินทาง
อนุพงษ์แนะเคล็ดลับความสำเร็จคือต้องกล้าและแตกต่าง
ความแตกต่างเท่านั้นที่จะทำให้เราเราอยู่
แล้วถามคำแรกเลย คุณขายลูกค้าคุณขายความแตกต่างตรงไหน
เพราะถ้าคุณเหมือนคนอื่นเขา คุณไม่รอดหรอก
เพราะคุณมาทีหลัง คุณจะแตกต่างยังไง
คือดูโอ้โหกล้าบ้าบินมาก
หลังฉากของความบ้าคือการทำการบ้านอย่างบ้าคลั่ง
เพื่อที่จะให้ได้มาในคำตอบที่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่
ความสำเร็จในการบริหารงานของอนุพงศ์
กลุ่มอสังหาริมทรัพย์และวัสดุก่อสร้าง
ในวันครบรอบอนุพงศ์กล่าวขอบคุณทุกคนและทุกฝ่าย
ที่ร่วมผลักดันธุรกิจจนมาถึงวันนี้
โดยเฉพาะคนที่ได้ชื่อว่าแม่
แม่สอนไว้เยอะมาก เรื่องการเรียนรู้นี่เหมือนกัน
แม่สอนบอกว่าต้องเรียนรู้โดยไม่หยุดนะครับ
เรื่องของ สำเร็จความสำเร็จเนี่ยนะครับ
นี่จำมาตลอดก็คือแม่บอกสำเร็จแปลว่างานจบแล้ว นะครับ

อดีตแปลว่าอย่าไปสนใจมัน

เราจมอยู่กับความสำเร็จในอดีตเนี่ย

แม่สอนเรื่องคู่ค้าว่าต้องต้องนอบน้อมถ่อมตนนะครับ
ต้องขอบคุณคู่ค้าที่เขาคบค้าสมาคมกับเรา
ชอบสอนและถ่ายทอดความรู้ให้กับคนทั่วไป

ด้วยความสุขใจที่ได้ให้และได้สร้าง

ทำให้เขามีความสามารถมากขึ้น
แล้วความรู้ที่เรามีเราได้ถ่ายทอดให้เขาเนี่ย

อนุพงศ์แนะว่าสมัยนี้ใครๆก็สอนหนังสือได้
แต่ครูที่แท้จริงต้องให้เกียรติในความเป็นครู

นิสัยที่รักการอ่านและรักการสอน

และขอบคุณสิ่งต่างในชีวิต
เราสงบคือเราพอใจกับชีวิตที่เราเป็นวันนี้ นะครับ
เรากับชีวิตส่วนตัวไม่ใช่งานนะชีวิตส่วนตัวเราไม่มีความรู้สึกว่า
ในวันนี้สิ่งที่เรามีวันนี้มันมันพอแล้วอะ
มีคนเคยมาถามบอกว่าเออย้อนหลังกลับไปจะแก้ในสิ่งที่ตัวเองเนี่ย
เคยเจอมาไหมหลายคนอยากเนอะ มาถึงวันนี้ อืม
หลายๆคนที่เจอเหมือนพี่เจอเนี่ยพี่จะถามคำเดียว

คำแรกที่พี่ถามคนเนี้ย

เขาบอกเออวันนี้เขาก็ happy กับชีวิตดี
โอเค then you have P H V community.
ต้องขอบคุณสิ่งแย่ๆที่เจอมา
เพราะสิ่งอะไรก็ตามที่คุณเจอมาในชีวิตจนถึงวันนี้
แล้วถ้าวันนี้ชีวิตคุณมีความสุขอยู่
คุณต้องขอบคุณทั้งหมดที่คุณเจอ

คุณไม่ได้เป็นคนบันทึก ธีรวัตร อัธนาค รายงาน